มันจะได้ยินไหมเออลงไปแล้ว
ลงนานแล้ว เสียงรถเกี่ยว มัน จ้างรถเกี่ยวแบบนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ เออต่อไร่นี่ บ่แม่นนี่ ใช่
งนะ นี่แหละครับ เฮ้ย นาอยู่ทางนี้ อันนี้นาคนอื่นเขา คุณผู้ชมฮะนี่
นะครับตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวจะได้เสร็จเร็วเพราะว่าพวกนี้คิวทองนะช่วงนี้รถเกี่ยว
ได้เคลียร์กับเจ้าของนาที่เกี่ยวนาเกี่ยวข้าวผิดนาไปหรือเปล่า ก็เลยอยากรู้ไงว่าเอาแล้วนาตรงนี้คือเกี่ยวไปฟรีหรือยังไง ไอ้ถ้าเขาคิดอย่างนั้น
แล้วไม่เอาเรื่องอะก็โอเคน้ำแข็งเออชาวเน็ตหลายคนบอกเรื่อง
แบบนี้เคยเจอกับตัวมาแล้วบางทีไม่ได้ไปคุมงานเองโน่นไปเกี่ยว

เลยบางคอมเมนต์แซวบอกว่าขนาดสร้างบ้านผิดที่นะยังมี
มาแล้วเลยอันนี้แค่เกี่ยวข้าวผิดนาเรื่อง

นี้เลยนะเออเดี๋ยวจะผิดพลาดแบบกรณีนี้ก็ได้อ้าวคุณผู้ชมมีเรื่องเล่าไหมเกี่ยวกับ
การเกี่ยวข้าวการตากข้าวส่งข้อความมาหน่อยเดี๋ยว